เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูประวัติแล้วก็ผลงานของแต่ละท่านกันหน่อยนะคะ
สำหรับรัฐมนตรีประยุทธ์ห้าครั้งนี้ค่ะเริ่มดูกันที่พลเอกชายชาญช้างมงคลนะคะ
ท่านนี้คุ้นมากคุณภาคภูมิอดีตประหลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
แล้วก็ท่านเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.
อดีตสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศเป็นเลขานุการในคณะกรรมการเพื่อการเตรียมการสร้างความสามัคคีปรองดอง
และอดีตประธานตรวจสอบคดีทุจริตอุทยานราชภัฏ จบจากเตรียมทหารรุ่นที่ สิบหก
และโรงเรียนนายร้อยจอปรรุ่นยี่สิบเจ็ด

อีกหนึ่งท่านหลายคนบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
แต่มีกระแสข่าวไหมคะก่อนหน้านี้พี่อุ๋ย
มีมาเมื่อสัปดาห์ล่าสุดนี้เอง
แล้วก็อยู่ในคอรมอลใหม่จริงนะฮะ
ที่บอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณภาคภูมิคุณอริยา
เพราะว่าท่านนี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในสมัยคุณสมชายวงสวัสดิ์
แล้วก็อดีตนายกสมัครสุนทรเวศ
คือคุณวิรสักโคสุรัตน์เนี่ย

อยู่พักชาติไทยมายาวนานนะครับ

ว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามาแล้ว
ถ้าท่านยังจำกันได้เนี่ยช่วงที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
ลงพื้นที่ไปที่อ่างทองไปที่สุพรรณบุรี
มีรัฐมนตรีของภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

ก็เป็นรุ่นหลังแล้วหลังจากที่ชาติไทยถูกยุบพักไป

ตอนนั้นมีข่าวว่าเออถ้าปรับคอรมอเที่ยวใหม่เนี่ย

ก่อนหน้านี้เคยเล็งไปที่ภูมิใจไทย
หรือประชาธิปัตย์กับกปปศเนี่ย
จะไม่ใช่แล้วเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
มีคนจับจ้องมาที่ชาติไทยพัฒนา
ก่อนน่าจะมีชื่อของคุณวิรสักโคสุรัตน์
เคยมีชื่อของคุณยุคลลิ้มแหลมทอง

เพราะก็เคยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร ถูกต้องถูกต้องคุณยุคลลิ้มแหลม

ก็เปลี่ยนชื่อชื่อหายไปมาเป็นคุณวิรสักโคสุรัตน์ ค่ะ
มีการวิเคราะห์คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
คุณยุคลลิ้มแหลมทองนั้นถ้าจะจับมือกับชาติไทยพัฒนาจริงสำหรับ
ในอนาคตของรัฐบาลคอสชหรือว่ารัฐบาลทหารในอนาคต
ที่จะนำไปสู่รัฐบาลการเลือกตั้งเนี่ยนะ
แต่ถ้าจะมีรัฐมนตรีมาอยู่ในคอรมอณปัจจุบันเนี่ย
คุณยุคลลิ้มแหลมทองเพิ่งพ้นจากรัฐมนตรีในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์

เพิ่งไปปฏิวัติรัฐประหารเขามา
ก็เลยมาเป็นชื่อคุณวิรสักโคสุรัตน์

แต่เอาล่ะถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของคุณวีรศักดิ์โคสุรัตน์เนี่ยนะคะ

ผลงานหลากหลายมากมายเลยทีเดียว

ท่านเองก็เป็นหนึ่งในกุญสือที่

แล้วก็มีการหาตลาดใหม่นอกจากตลาดในประเทศ
ตลาดใหม่ตอนนั้นจำกันได้ใช่ไหมคะ

จาก หกแสนล้านบาทเป็น แปดแสนล้านบาท
คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณภาคภูมินะคะ

เคยเป็นผู้ช่วยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
สมัยรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนวาน
ในทีมที่ปรึกษาบ้านพิศนุโลก
ตั้งแต่คุณวีรศักดิ์เนี่ย
ยังเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
คุณวิรสักโคสุรัตน์เนี่ยถ้าไปดูประวัติ
ตั้งแต่สมัยคุณบรรหารศิลปะอาชา
เป็นนายกเป็นหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยเนี่ยนะ

พอรู้จักจากในแวดวงการเมือง
ที่คุณวิรสักก็มาทำงานตั้งแต่เป็นนักศึกษาเนี่ยนะ

เรื่องของที่มาของตระกูลของคุณบรรหาร

หลังจากนั้นก็ขยายเป็นศึกษาเรื่องของคนจีน

ทำให้คุณบรรหารเนี่ยเห็นแววของคุณวีรศักดิ
เรื่องการท่องเที่ยวเรื่องไทยกับชาวต่างชาติ
ว่าไทยกับจีนเนี่ยคุณวิทยาศักดิ์รู้เรื่องมาก

จนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามาแล้ว
ค่ะมาดูอีกหนึ่งท่านนะคะ

คุณกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
พ้นจากตำแหน่งประหลัดกระทรวงมหาดไทย

เคยเป็นกรรมการในคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ
ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน
โดยคุณกฤษฎาบุญราชถือว่าเป็นบุคคลที่นายกรัฐมนตรี
ท่านชื่นชมนะเรื่องของการทำงานในช่วงตำแหน่ง

ผู้ว่าราชการจังหวัดสำคัญสำคัญหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนักปกครองขาลุย
แล้วก็ทำงานเข้าขากันดี
กับทางด้านบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์

ท่านนี้ค่ะคุณลักษณ์วัจนานวัฒน์
อดีตผู้จัดการทกศ.
ท่านนี้สุขุมมากเลยนะที่ฉันเคยไปสัมภาษณ์

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสากรนะคะ

แล้วก็เป็นผู้บริหารธนาคารรัฐรายแรก
ที่ได้รับรางวัลนักการเงินแห่งปี

มีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์
การคัดเลือกนักการเงินแห่งปีโอ้โห
น่าจะมาช่วยเรื่องของหนี้สินเกษตรกรได้ คงจะรู้ ปัญหาดี ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาใช่คือเคยนำพาธกสเนี่ยให้ฝ่ามรสุมโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็รอดจากภาวะล้มละลายแบบ
ไม่บอบช้ำนักนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะนายวิวัฒน์สัญญกำธร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสากร

ประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง

ปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาสปท.

ก็คือผู้อำนวยการกองประเมินผลงานสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ
เพื่อการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักนายยกรัฐมนตรี

เพียงอยู่ ครับ ค่ะ อีกหนึ่งท่านนี่เลย

เมื่อก่อนนี้คือทำงานในแวดวงพลังงาน

นายไพรินชูโชธาวรค่ะ
ท่านนี้นะคะก็เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
อดีตเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.
ปัจจุบันค่ะเป็นกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการหลายชุดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ค่ะ

ผลงานการันตีการศึกษาการันตี
อกจากจะเป็นที่ยอมรับในแวดวงพลังงานบ้านเราแล้ว
ก็ยังมีผลงานการันตีจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะ
เคยเป็นที่ปรึกษาเรื่องของการพลังงานที่สหรัฐด้วย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะกลับบ้านเกิด
ทำงานในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ
สำหรับคุณสิริจิรพงศ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เป็นผู้อำนวยการสถาบันปิโตเลียมแห่งประเทศไทย
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศด้านพลังงาน
และเคยเป็นผู้ที่ อยู่ในช่วงรุ่งเรืองสุดขีดของรัฐบาล

คือต้องย้อนไปเมื่อปี

ก่อนที่รัฐบาลภักดิ์ไทยรักไทยของคุณทักษิณ
จะถูกปฏิวัติโดยชุดคอมชของบิ๊กบัง ค่ะ

หรือว่าเข้ามาเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วก็ทำแผนฟื้นฟูอะไรพวกนี้นะครับ
เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายตรงข้ามของคุณทักษิณเยอะ
หลายคนก็เลยค่อนข้างแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคุณสุริมาอยู่ในรัฐมนตรีชุดนี้ได้

เพราะว่าหลายคนอันนั้นมันก็เป็นเรื่องการทำงานในช่วงยุคเวลาต่าง

คุณสมคิตจาตุศรีวิทักษ์ก็เคยเป็นรัฐมนตรีในยุคของคุณทักษิณ

แล้วก็ไปดูประวัติการศึกษาก็ไม่ธรรมดานะคะ

แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเรื่องของพลังงานทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นกรรมการในคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิของคณะกรรมการเตรียมการยุทธศาสตร์ชาติ
ตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี
เป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
และอดีตคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยค่ะ
ท่านสุดท้ายนะคะนายสมชายหานฮิรันรัฐมนตรี

อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม

แล้วก็เคยดำรงตำแหน่งสำคัญอื่นเช่น
ผู้อำนวยการกองเศรษฐกิจอุตสาหกรรมระหว่างประเทศด้วย

เป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็มีประสบงาน

ก็ต้องดูการทำงานแล้วครับเชื่อว่าคอรมอชุดนี้น่าจะเป็น
คอรมอที่อยู่ยาวถึงนู่นแล้วฮะเลือกตั้ง
หวังว่าอย่างนั้นค่ะ ค่ะ ว่ากันว่าอย่างนั้น ค่ะ